ไปดูอีกหนึ่งเรื่องของพิธีกรรมเป็นพิธีกรรมในเรื่องการสมรส
อ่า ค่ะ งานแต่งงาน จัดให้สองภาคเขามีความเชื่ออย่างไรบ้างนั้น

งานมงคลสมรสนอกจากจะเต็มไปด้วยความสุขของบ่าวสาว
และความสนุกสนานของแขกที่มาร่วมงานแล้วนั้น
ภายในงานมงคลสมรสยังเต็มไปด้วยความเชื่อของเรื่องพิธีกรรมอีกด้วย
ตลอดข่าวจึงอยากจะพาทุกคนไปดูพิธีกรรมเกี่ยวกับงานมงคลสมรส
ของภาคอีสานและภาคใต้กัน
แต่ละภาคจะมีพิธีกรรมอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
เริ่มกันที่พิธีสำคัญแรกกับพิธีกรรมบ่าวสาวกินไข่ในงานแต่ง
เพื่อเสี่ยงทายความรักของภาคอีสาน
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นั้น
เป็นพิธีกรรมสำคัญในงานแต่งแบบชาวอีสาน
ซึ่งจะให้บ่าวสาวกินไข่เสี่ยงทายรัก
โดยคนอีสานจะมีการนำไข่มาใช้ในงานแต่ง

รวมถึงใช้ไข่ในการเสี่ยงทายความรักของคู่บ่าวสาวอีกด้วย
โดยจะนำไข่ต้มไปประดับไว้บนยอดของบายสี
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเสี่ยงทายความรักว่าจะอยู่ยืนยาวมั่นคงหรือไม่
ซึ่งหมอขวัญจะนำเส้นผมหรือเส้นด้ายมาผ่ากลางไข่ต้มให้ออกมาเป็นสองซีก
เพื่อจะดูภายในของไข่แดงหลังจากการผ่าแล้ว
หากไข่แดงอยู่ตรงกลางแสดงว่าความรักของบ่าวสาวจะมั่นคงยืนนาน
หากไข่แดงเอนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแสดงว่าเป็นความรักที่โลเล
หากไข่แดงที่ผ่ามาไม่เท่ากันก็จะทำการแก้เคล็ด
ด้วยการให้บ่าวสาวกินไข่ที่ผ่ามาคนละซีกนั่นเอง
มาต่อกันที่พิธีที่มีชื่อว่าพิธีต้อนรับสะใภ้เข้าบ้าน
เพื่อความเป็นสิริมงคลของภาคใต้
เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมสำคัญของชาวพัทลุง
ที่จะทำหลังพิธีมงคลสมรส
กับพิธีที่มีชื่อว่าพิธีรับสะพ้ายเข้าบ้าน
โดยพิธีนี้จะจัดขึ้นเพื่อให้เกียรติกับลูกสะใภ้
ที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของฝ่ายชาย
ซึ่งพ่อแม่ของฝ่ายชายจะนำของสำคัญของตนคนละหนึ่งชิ้น
มาใส่ถาดให้ลูกสะใภ้ได้เหยียบก่อนเข้าบ้าน
เพื่อแสดงความเคารพต่อสะพ้าย
เหยียบของเสร็จสะพ้ายจะต้องนำของทั้งหมดใส่ขันน้ำมนต์
ก่อนจะให้แม่ฝ่ายชายพาลูกสะพ้ายเข้าบ้าน
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านรับรู้และคอยปกป้องดูแลสะใภ้ต่อไป
เพราะนับจากนี้สะใภ้จะได้กลายมาเป็นหนึ่งเดียว
กับคนในครอบครัวของฝ่ายชายแล้วนั่นเอง
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวพิธีกรรมในงานมงคลสมรส
ที่มีมาตั้งแต่โบราณตามความเชื่อของคนในแต่ละภาค